ฟังข่าวนี้ให้ดีเพราะเมื่อวานวันสตรีสากล
ส่วนใหญ่ข้อเรียกร้องหรือว่าสิทธิที่สำคัญ
ก็คือเรื่องความเท่าเทียมและหนึ่งความเสมอภาคนะครับความเสมอภาค
เรื่องของการป้องกันการถูกทำร้ายรุนแรง
แล้วก็สามเรื่องของการป้องกันในการถูกคุกคามทางเพศ
เมื่อวานเนี่ยทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสนะครับ
ร่วมกับเครือข่ายจัดกิจกรรมรณบรงค์เนื่องในวันสตรีสากล
เน้นประเด็นเรื่องของเมืองปลอดภัย
เพื่อผู้หญิงลดการคุกคามทางเพศ
มีการสำรวจและเปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจมาแบบนี้
บอกว่ามีผู้หญิงที่ถูกทั้งลวนลามทางเพศ
และถูกกระทำชำราวบนรถโดยสารสาธารณะประเภทต่างๆ

รถตู้รถอะไรต่างมีจริงนะครับ
เครือข่ายเมืองปลอดภัยผู้หญิงเปิดเผยถึงสถิตินะครับ
แล้วก็ผลการสำรวจออกมา
บอกว่าปัจจุบันผู้หญิงที่อาศัยอยู่ในเขตเมือง
มีความเสี่ยงต่อปัญหาความรุนแรงทางเพศ

ที่ต้องใช้บริการขนส่งสาธารณะในเวลากลางคืน
สะท้อนจากข้อมูลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงปี สองพัน
มีจำนวนคดีข่มขืนสูงถึง สามหมื่น คดีต่อปี
น่าห่วงคือมีผู้เสียหายเข้าแจ้งความเพียง สี่พัน คดี
และเพียงร้อยละสิบสามหรือเพียงร้อยละสิบสามของจำนวนคดีที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ผู้หญิงจึงเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการถูกคุกคามทางเพศสูงสุดครับ
ผู้หญิงมากกว่าหนึ่งในสามหรือประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
บอกว่าใช่เคยถูกคุกคามทางเพศ
เราก็ถามต่อไปว่ารูปแบบที่เจอพบเจอบ่อยเนี่ยคืออะไร
มันก็จะมีระดับตั้งแต่ว่าดูเหมือนไม่รุนแรงมาก
จนไปถึงรุนแรงเช่นนะคะอันดับต้นเลยที่ผู้ที่ที่เจอกันเยอะที่สุด
ก็จะเป็นเรื่องว่าพูดแซวพูดลามกใส่นะคะ
อันดับรองลงมาก็จะเป็นผิวปากนะคะ
แล้วก็อันดับที่สามจะเป็นเรื่องของการลวนลามแทะโลมด้วยสายตา
ทีนี้อันนั้นอันนี้จะเป็นสามอันดับต้นๆที่เจอกันเยอะนะคะ
แล้วพอลองลงมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่แตะเนื้อต้องตัว
หรือว่าเอาอวัยวะโดยเฉพาะอวัยวะเพศมาถูไถอย่างเงี้ย
แล้วก็ถึงขั้นที่ว่ามีการโชว์อวัยวะเพศ
หรือว่าสำเร็จความไข้ให้ดูนะคะอันนี้อันนี้ก็ที่จะเจอเยอะนะคะ
ตอนนี้เรามีภาคีสำคัญคือขอสมกรเนี่ย
เขาเริ่มไปแล้วไปอบรมพนักงาน
ว่าให้ช่วยสอดส่องให้ช่วยเหลือผู้โดยสาร
เราอาจต้องขยับไปที่กรมการขนส่งทางบก
ว่าจะต้องมีมาตรการในการรับเรื่องร้องเรียนที่ชัดเจนนะคะ
แล้วก็ผลักดันไปถึงกระทรวงคมนาคม

ที่ส่งลงมาถึงหน่วยงานต่างๆที่ให้บริการ
ที่จะต้องถือว่าอันนี้เป็นประเด็นเรื่องความปลอดภัยของผู้โดยสาร

เอาตัวเลขเหล่านี้มาจากไหนเปอร์เซ็นต์ต่างเหล่านี้

สำรวจผู้หญิงที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑล หนึ่งพันห้าร้อย คน
สำรวจมาตั้งแต่เดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม
ก็พบข้อมูลที่เปิดเผยออกมานี่แหละครับ

บอกว่าเคยถูกข่มขืนบนรถโดยสารสาธารณะเลย

ที่เหลือก็โดนอย่างที่เมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ได้มีการเปิดเผยนะครับทางเครือข่ายเปิดเผย
ทั้งโดนลวนลามทางสายตาโดนล้วงโดนอะไรเนี่ยนะฮะนะครับ
จากนี้ผลสำรวจผู้ถูกคุกคามทางเพศจากกลุ่มตัวอย่าง
พบว่าร้อยละสามสิบแปดตอบโต้ด้วยอะไรรู้ไหมคุณ
นิ่ง หรือพยายามหลีกหนีเพราะไม่รู้จะทำไงไงเป็นผู้หญิงนะฮะ
ส่วนร้อยละยี่สิบเอ็ดตอบโต้ด้วยการโวยวายพูดเสียงดัง
ขณะที่มีเพียงร้อยละสิบสองของผู้หญิงประสบเหตุเนี่ย

ดังนั้นเรื่องคดีที่เขาเปิดเผยมามี สามหมื่น คดีข่มขืนเนี่ย
แต่ปรากฏมีผู้เสียหายแจ้งความแค่ สี่พัน คดีเท่านั้นเองนะครับ
ส่วนสาเหตุที่ไม่ได้แจ้งความเนื่องจากกลัวคนไม่เชื่อ

ผลสำรวจจึงสะท้อนชัดเจนว่าหากหน่วยงานที่รับผิดชอบ
ยังไม่มีระบบป้องกันหรือติดตามเอาผู้กระทำความผิด
กระทำการคุกคามทางเพศอย่างจริงจังมาลงโทษ

เกิดการกระทำซ้ำเป็นวงจรและทวีความรุนแรงขึ้น

พอผู้หญิงเขาไม่ได้แจ้งความไงคุณ
อย่างคนขับเองหรือว่าคนในรถสาธารณะเนี่ย

ก็แค่มอง ก็เห็น สวยก็เห็นก็แค่พูดอ่าก็แค่พูด
แต่จริงเหล่านี้มันคือการคุกคามทางเพศก็ได้นะ
คือพูดถึงผู้หญิงเวลาได้ยินหรือว่าได้ฟัง
คำพูดแค่บอกว่าแหมน่ารักจังเลย

แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการทำให้จิตใจเรารู้สึกกลัวแล้วนะ
แค่คำพูดแค่นี้ ใช่แค่ มามองอะไรเราหรือเปล่า หรือแค่มองเนี้ยมองเนี้ยก็รู้สึกนะ นะครับ ใช่